ผู้หญิงนี่ขาวๆเซ็กซี่หน่อย
ผู้หญิงลักษณะเป็นไงอะ เออขาว

ผู้ชายหัวโล้นๆจะมีเคราใต้คาง

เฮ้ย เออใช่

ตกใจ ตก ตกใจผีหรือตกใจถาดใช่ไหมเนี่ยใช่เนี่ย

อุ้ยผียิ้ม อุ้ย นะผียิ้มผีตลกผีผีหัวเราะผีหัวเราะผีไม่กลัว นี่แหละคู่นี้แหละ

สวัสดีครับ
เฮ้ย ใช่ พี่เป็นผีเหรอ

ผีต้องพูดช้าๆอย่างนี้แหละ เออ จริงป่ะ

นั่นไงเฮ้ยผีผู้หญิงหัวเราะ
พี่ เหรอ

คุณเป็นผีคุณตายเป็นแฟนกันเหรอครับ ใช่
เอ้าแล้วมันเหตุการณ์มันเป็นยังไงครับ
ทำไมแฟนคุณเหมือนไม่พอใจคุณนะครับ
ก็มึงอะนอกนอกนอกนอกนอกใจกู วันนั้นนะ

มอง ตอนนี้ก็ไม่รู้สึกอะไรเลย มึงนี่ตายแล้วก็ยังไม่รู้สึก มึงนี่นะ กูจะ
ไม่ทุกชาติเลย เดี๋ยว

นี่เป็นผีหรือเป็นลูกเลี้ยงมึงเนี่ย
โอ้ เฉียง อีกเออ เดี๋ยว

เอออย่าตบอย่างนั้นเลยมันดูน่ากลัว

โดนไปทีพูดภาษาอังกฤษได้คำหนึ่งเลย

ยังไงก็ตายไปแล้ว อย่านะครับ

ไม่กล้าหรอกนะ กูกล้า ทำไม โอ้ ย ตบกูเป็นลูกเลี้ยงเลยบ้าเปล่า อ๋อหนูนึกว่า

รู้ไงว่าใครเป็นใคร จริงๆจริง ๆพี่นุ้ย เฮ้ยกูไม่เชื่อไอ้นี่เสนอ

ชั้นแรกมีขันไม่มีน้ำ เอออัน

ข้าว ใช่ เอ้านี่ขนาดตายยังไม่มีเงินกันอีกเหรอเนี่ย มานั่นแหละไม่เอาเงินลงมา เอาโมโหอีกแล้วโมโห
ข้าว ตายแล้ว คุณน่าสงสารจังจะตายยังไม่เอาตังค์มาอีกไม่เอาตังค์มันจะซื้อข้าวได้ยังไงเล่า เพิ่งตายไม่มีใครทำบุญไปให้ คงจะหิว เออ
รู้สิ วิญญาณถึงได้เล่ร่อน
เนจรแบบนี้ เออ อ๋อพวกนี้เหรอ

ผี โอ้โหไม่ต้องทำหรอก ไหน

กินข้าวดี

อข้าวไรเบอรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ข้าว คือข้าว ก็นี่ไงข้าวไรซ์เบอร์รี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ พูดชื่อ เออ ตายแล้วยัง จะเล่นอีก

ข้าวไรเบอร์รี่ ยัง

ลอยรู้แล้ว ทำอะไรให้มึง ไม่ไหวแล้ว

ตบน้อง

เมีย ไป มานี่นี่

คาถูก

บอก

เข้าไป ฮะ เฮ้ย

โอ้โห